ส่วนอีกหนึ่งโครงการนะครับวันนี้ผ่านคอรมอลมีมติเห็นชอบเรียบร้อยนะครับ
ท่านก็ทราบข่าวกันมาเป็นระยะอยู่แล้ว
โครงการมาตราสามสิบสามมสามสามเรารักกันนะครับ
สุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่า
มาตรการมสามสามเรารักกันเนี่ยเป็นมาตรการที่มีขึ้นมา
เพื่อเยียวยาผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามนะครับ
ส่วนใหญ่ก็คือมนุษย์เงินเดือนนะผู้ที่มีเงินเดือนนะครับ
มีรายได้จากการทำงานส่งเงินเข้าระบบประกันสังคมต่อเนื่อง
แต่ละคนจะได้รับเงินเนี่ยคนละสี่พันบาทนะฮะ
ในโครงการนี้มสามสามเรารักกันได้คนละสี่พันนะครับ
จะจ่ายทั้งหมดสี่ครั้งนะครับครั้งละหนึ่งพันนะฮะ
เบื้องต้นคาดว่ามีผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสอง
เข้าข่ายมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาตามโครงการนี้
ประมาณ เก้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่น คนนะครับ
วงเงินทั้งสิ้นประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ
ยืนยันว่าโครงการนี้ไม่มีการจำกัดรายได้ขั้นต่ำนะฮะ
อย่างเราชนะจะมีรายได้ขั้นต่ำใช่ไหม

แต่ว่าโครงการนี้มีแค่ท่านต้องไม่มีเงินฝากนะฮะ
ในสถาบันการเงินเกินห้าแสนบาทนะครับ
สามารถลงทะเบียนได้นะครับแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์ได้
กุมภาพันธ์ถึงเจ็ดมีนาคม
ทางเว็บไซต์มสามสิบสามเรารักกันดอตคอมนะครับ
หลังจากนั้นทางฝั่งของ ภาครัฐหรือว่าธนาคารเนี่ย
จะตรวจสอบข้อมูลใช้เวลาสักหนึ่งสัปดาห์
แล้วจะเปิดให้เข้าไปกดใช้งาน
ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม
นี่นะฮะไทม์ไลน์ตามนี้เลยนะครับ
เมื่อท่านได้รับสิทธิ์เรียบร้อย ก็จะได้วงเงินผ่านแอปเป๋าตัง
สัปดาห์ละหนึ่งพันแบ่งจ่ายสี่ครั้งนะฮะ
มี ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า มีนา มี ห้า เมษา สิบสอง เมษานะครับ
แล้วตั้งแต่ยี่สิบสองมีนาคมเป็นต้นไปก็สามารถไปซื้อของได้

หลักการเดียวกันกับเราชนะ ไปซื้อสินค้าเท่านั้นนะครับ
ร้านค้าที่ร่วมโครงการก็มีสิทธิ์ใช้ได้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่
นี่นะฮะว่ากันมาเต็มเรื่องนี้ ใช่ค่ะเดี๋ยว